แข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกมนะคะ และพรุ่งนี้แล้วค่ะ
นครสวรรค์เกมก็จะปิดฉากลงอย่างเป็นทางการนะคะ ภาพรวมตลอดหลายวันที่ผ่านมา
สำหรับการจัดการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เรามีโอกาสได้
พาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับบุคคลสองท่าน
ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการจัดแข่งขันครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ

ก็อย่างน้อยวันนี้เราแนะนำทั้งสองท่าน
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ
คนแรกครับคุณผู้ชมครับอยู่ข้างๆผมแล้ว
คุณธนาคมจงจีระ

นั่นก็คือท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์

ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มคำถามแรกเริ่มกันที่ผู้ว่าก่อน
เรื่องราวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้
ได้ให้สิ่งดีๆกับจังหวัดนครสวรรค์อย่างมากนะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดง่ายๆด้านเศรษฐกิจ นะครับครับ
เรามีคน หมื่นห้าพัน คนมาอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์รวม สิบ กว่าวัด
เอาคิดง่ายๆแค่คนละสองร้อยบาทนะครับ
ก็เราก็จะมีเงินสามล้านบาทในการ ที่ที่กระตุ้นเศรษฐกิจที่ซื้อขายอะไร

เงินสามล้านเนี่ยมันจะวนตามหลักเศรษฐศาสตร์จะวนอยู่สามรอบ นะฮะ

ก็เป็นไปตามที่ทางจังหวัดได้วางเอาไว้ ใช่ใช่ครับ
ผมวางไว้ว่าการการที่เราลงทุนสมมุติเราลงลงทุนจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย

พอเสร็จแล้วเศรษฐกิจมันก็จะวนกลับมามันทำให้กับความเจริญในพื้นที่ ต่อไปครับ
ครับผม ค่ะ และด้านสังคมบ้างล่ะคะเอ่อจังหวัดได้อะไรบ้าง
ด้านสังคมเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขันกีฬา
เริ่มตั้งแต่คิดที่จะจัดเนี่ยนะครับ
มันเป็นความคิดเริ่มร่วมกันระหว่างทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคท้องถิ่น
เพราะ ฉะนั้นการจัดการแข่งขันมันเริ่มจากคนหลาย ๆ ส่วนมารวมกัน ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นการทำงานแบบประชารัฐนะครับ
ที่ร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชน
แล้วก็ พอเริ่มคิดเริ่มทำจนมาถึงบัดนี้ก็เริ่ม
การทำทุกอย่างเป็นระบบเรียบร้อยนะครับ
ทุกคนได้มีการรับผิดชอบร่วมมือกัน

ในการที่จะทำให้นครสวรรค์นี้ เดินไปด้วยดีด้วยความรักความสามัคคี ค่ะ
รวมถึงภาพของการที่มีนักกีฬากองเชียร์นะครับ
ฝ่ายกองเชียร์ต่างในที่มาเชียร์กีฬา
และโดยเฉพาะกองเชียร์ของนครสวรรค์เนี่ย
ซึ่งตอนนี้มากันอย่างมากมายเพราะเราเราชอบเชียร์กีฬากันมากนะครับ
เวลาเป็นทีมอย่างเงี้ยมีแสดงถึงความสามัคคีกัน
นี่ก็คือตัวอย่างในการว่าเป็นด้านสังคมที่เห็นได้ชัดนะครับ
แล้วก็ท่านก็จะเห็นว่าเอ่อเรื่องเรื่องถ้าด้านเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ
สถิติคดีต่างๆนี้ไม่ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงสิบกว่าวันเลยที่จะเป็นคดี
ต่างหันมาสนใจกีฬากัน ใช่ใช่
ครับผมคิดว่ามันมันมันได้ได้แสดงถึงความรวมพลังของของความสามัคคีเกิดขึ้น
มาดู ฝ่ายจัดการแข่งขัน กันบ้างนะคะ ภาพรวมหลายวันที่ผ่านมาพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ เรื่องของ อ่า
ผมคิดว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
ว่าโดยทั่วไปเนี่ยพวกเราทำงานเป็นทีม

ไม่ว่าเป็นเรื่องของทางสมาคมกีฬาหรือทางจังหวัดเนี่ย
เวลามีปัญหาขึ้นมาก็จะร่วมกันแก้
บางอย่างเห็นเห็นชัดนะว่า
ส่วนอย่างบางครั้งเนี่ยตอนช่วงค่ำเนี่ยไฟดับขึ้นมาเนี่ย
เทศบาลก็ไปส่งช่างไปแก้ภายใน สามสิบ นาทีนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกัน
ถือว่างานครั้งนี้เป็นเป็นงานหน้าตาของจังหวัดเลย
นะครับแล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยระบบเทคนิคต่างๆก็ไม่มีปัญหา
นะเราพูดตรงว่าที่นี่เทคนิคน้อย
เพราะเรามอบให้แต่ละ สถานที่แข่งขันเนี่ยทุกแห่งเนี่ย ช่วย

จะมาตรฐานพอที่จะรองรับกีฬาทุกประเภทนะทั้ง

โดยที่ไม่ไม่มีที่ไหนที่มีปัญหา

คืนนึงดูกัน เจ็ดแปดร้อย คน

เป็นเป็นสิ่งที่เราเอากีฬาไปหาคน

นะครับอย่างฟุตซอลในอุทยานสวรรค์เนี่ย
เขาเป็นที่แหล่งออกกำลังกายของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว
หลังจากเขาออกเสร็จปุ๊บเขาก็นั่งดูเลย นะ อืม

เราก็เราก็บอกว่านี่คือแนวทางที่ที่ผมเองได้ได้เรียนผ่านไปทางการกีฬาประเทศไทยนะครับ
ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะให้คนมาหาสนาม
เราเอากีฬาไปหาคนบ้าง
แล้วมันก็มันก็จะประสบความสำเร็จ
เอาทางท่านผมกับทางท่านผู้ว่าได้พูดคุยแล้ว
เราไม่มีคณะกรรมการจัดคนมาชมกีฬานะครับ
เรา ไม่มีมา เอง มาเอง ล้วนๆเลยที่ เห็นเต็มห
สนาม เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราได้เห็นบางชนิดกีฬาที่ปกติเนี่ย
มันจะอยู่ในฮอลไปอยู่ด้านนอกซึ่งเป็นอัลดอร์
อย่างเช่นเพาะกายหรือฟุตซอล ถูกไหมฮะ ค่ะ

แล้วในแต่ละสนามเท่าที่สำรวจมาหลายๆวันที่ผ่านมา
จุดไหนมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่มีนะครับเพราะว่าเราเราเอง
ผมเองบางทีมีความรู้ทางด้านของเทคนิคกีฬาอยู่แล้ว
ก็พยายามทำสนามให้มันมีมาตรฐานพอนะครับ
ก็คิดว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยครับเหลือเวลาอีกสองวันเนี่ย
ก็ยังไม่มีปัญหาใหญ่มีแต่เล็กน้อย
ค่ะ การตอบรับจากสมาคมต่างๆที่ให้ความรู้
สนับสนุนเรื่องเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ คือ
คือท่านผู้ว่าเองได้ทำแบบสอบถามไปแล้ว
กระจายไปถึงทางทุกสมาคมตัวแทนของกีฬาที่มามาแข่งขัน
ทุกอย่างก็พอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พัก
เรื่องของการสาธารณสุขในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ย
วันเมื่อเช้าเราก็สรุปกัน ว่ามันมีอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ๆไหม
วันนี้ น่าสนใจด้วยเพราะว่า ฟุตบอลจะแข่งรอบชิงชนะเลิศ นะฮะ
แล้วก็ในการเตรียมการของจังหวัดเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่าวันนี้คาดว่าจะมีประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงจะมาร่วม ชมเกมในรอบชิงชนะเลิศนะฮะ
เมื่อเช้าก็ได้สรุปกันนะครับว่าถ้า
สถานการณ์เนี่ยถ้าเผื่อฟุตบอลเข้าชิงแล้ว
การจัดการต่างๆมันต้องทำให้มากกว่าปกตินะครับ
ก็คือทั้งด้านการจราจรการรักษาความปลอดภัย
การอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะครับ
การจอดรถการเอารถเข้ามาต่าง
วันนี้เราพร้อมครับเราพร้อมแล้วก็
เราได้ประชุมทุกส่วนอยู่นะครับ
แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากฟุตบอลแล้วก็ยังฟุตซอลอีกนะครับ
เวลาใกล้เคียงกันที่เข้า เข้าชิงกันเนี่ยนะครับ ด้วย
เพราะฉะนั้นก็เราจะกระจายความรับผิดชอบไปในแต่ละที่นะครับ
แล้วก็ คือเรามีการประชุมเนี่ย
มันทำให้ได้เปรียบในการที่เราจะได้วางแผนต่างๆนะครับ
เรามีการสรุปทุกวันแล้วก็คาดการณ์ว่า

งั้นก็แสดงว่าประชาชนชาวปากน้ำโพนี่แหละที่จะมาร่วมชมทีมนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ

แล้วก็ระบบการรักษาความปลอดภัยนี่ก็ถือว่าหายห่วง

ค่ะ จากความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งนี้นะคะ
ในการที่จะ ขอเป็นเจ้าภาพอีกสักครั้งหนึ่งอืม
โรงเรียน กีฬาทั้งหลายทั้งประเทศจะมาแข่งกันที่เรานะครับและอีกประเด็นก็คงจะ เรามองถึงตอนนี้เราค่ะ ค่ะ
ต้องมองถึงเกมนานาชาติในแต่ละพื้นที่ค่ะ

สามารถจัดนานาชาติได้เลย

แล้วก็ในในฮอลล์ในยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง
นี่ก็บอกกีฬานานาชาตินี่สบายมากนะครับ
เรือพายครับผมไปเจอนายกสมา
บึงบรเพชรเนี่ยจัดเรือพายนานาชาติได้สบายเลย
ครับทุก อย่างมีความ พร้อม ใช่ ใช่ครับ แล้วก็เออใครจะไปเชื่อนะฮะว่าลักบี้อีกเหมือนกันสนามรักบี้เนี่ยที่ไปเนี่ย ที่บึง บรเพชร นั่น มาตรฐา ค่ะ ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของ นครสวรรค์ด้วยค่ะ ที่บึงบรเพชรค่อน ข้างได้ มาตรฐานนะ คะ
ก็บอกว่าจัดได้เลย เออผมผมก็ตอนแรก ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรามาชมกันเองหรือใครมาชมกันเอง

ก็คิดว่าเราก็ต้องมองถึงถึงการจัดแบบนานาชาติขึ้นไปแล้วนะครับ
พูดถึงเรื่องกีฬาในจังหวัดบ้างนะคะ
หลายคนทราบอยู่แล้วนะคะว่านครสวรรค์ค่อนข้างมีชื่อเสียง
เรื่องกีฬายกน้ำหนักนะคะ ต้องถามท่านพินโยเลยเรื่องนี้
จะมีการพัฒนาต่อยอดต่อไปอย่างไร
นอกจากยกน้ำหนักแล้วมองไปที่กีฬาอะไรเพิ่มเติมคะ?
คือคือจังหวัดเราที่ทำกีฬาหนัก
ก็จะเป็นเรื่องของ ฟุตบอลกับยกน้ำหนัก

ในส่วนหนึ่งแล้วที่เราทำพื้นฐานอยู่เนี่ยว่า
ซึ่งซึ่งผมมองอย่างนี้ว่าอนาคต
เนี่ยถ้าการกีฬาเนี่ยได้ มอบงบประมาณมากขึ้น
ทุกปีเนี่ยจะให้ประมาณล้านหนึ่ง
แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยที่บอกไว้ สามถึงห้า ล้านเนี่ย
ผมก็มองกีฬาบางประเภทเนี่ย
อย่างว่ายน้ำเนี่ย
สอนว่ายน้ำให้แก่เด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็น ค่ะ

คือครั้งปิดภาคเรียนเดือนเมษาประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน
แล้วก็เดือนตุลาสองร้อยห้าสิบคน
นี่เราไม่ได้ต่อยอด เพราะไม่มีงบประมาณจะต่อยอด
ถ้ามันมีงบประมาณมาเนี่ยเราก็สามารถที่ต่อ ยอดพวกกีฬาที่เป็นกีฬาสากลเนี่ย
ไม่ว่าเป็นกีฬาหรือว่ายน้ำเนี่ยพัฒนาให้ดีขึ้นเนี่ย
มันก็จะทำให้ระบบของกีฬาในบ้านเราเนี่ยเพิ่มเพิ่มชนิดกีฬาให้มากขึ้นไป
ซึ่งผมผมก็มองอยู่เรื่องของกีฬากับว่ายน้ำ

สามารถที่จะพัฒนาได้เพราะมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
แต่เนื่องจากงบประมาณบางส่วนทางภาครัฐบางส่วนเนี่ยเลิกทำไป

ถ้าสามารถทำต่อเนื่องได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดไอ้
วงจรของกีฬากีธาว่ายน้ำอะไรต่างๆมันมันเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องของผลงานของนักกีฬาหน่อย
ในช่วงที่ผ่านมาสำหรับนครสวรรค์วันนี้เป้าหมาย
ไปถึงจุดที่เราต้องการหรือยังฮะ
คือจริงๆเนี่ยเราหวัง สี่สิบ กว่าเหรียญ ครับ
ตอนนี้วันนี้เราได้ประมาณ ยี่สิบ
แล้วก็เราหวังยกน้ำหนักอีกเก้าเหรียญ
อย่างฟุตบอลชายนะครับฟุตซอลหญิงชาย
ประเภททีมเนี่ย นะตะกร้อชายหาด ครับ

เราถือว่าเราจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งความหวังไว้
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะกองเชียร์ก็ได้
ทำให้ให้พวกนี้ทำให้สามารถที่จะมาสู่รอบสุดท้ายได้ทั้งหมดเนี่ย
ประเภททีมถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
เราไม่จำเป็นที่ต้องไปให้ได้เหรียญมากถึงที่เราตั้งเป้าหมายแล้ว
ทำไงให้ประชาชนของจังหวัดเราเนี่ย
มีความปลื้มใจนะฮะก็มาเชียร์อย่างเงี้ย
ผมว่าทางสมาคมเองกับทางจังหวัดเองนะ
ปลาบปลื้มใจมากกว่า ที่จะไปมองตัวเหรียญทองด้วยซ้ำ ครับ ซึ่งก็เหลืออีกเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว
จบการแข่งขันครับ ค่ะ ถามท่านผู้ว่านิดนึงพรุ่งนี้แล้วพิธีปิดความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ พร้อมเต็มที่ พร้อมเต็มที่ครับเพราะเพราะเราเราเราเชื่อว่ายังไงเราก็เออเรามีความเป็นทีมกันเนี่ยนะครับ ครับ
ความคำว่าเป็นทีมเนี่ยมีทุกภาคส่วนในในในจังหวัดเนี่ยนะครับได้ช่วยกันดูแลตรงไหนตรงบกพร่องอะไร
ช่วยกัน เติมแต่งพัฒนากันอยู่นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ดูครับช่วงช่วงช่วงพิธีปิดว่าความพร้อมของจังหวัดนครสวรรค์นั้น นั้นมีความพร้อมในทุกเรื่องนะผม
อบได้เลยว่าทุกเรื่องในการที่จะทำความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ชาวนครสวรรค์และ
ก็พี่น้องประชาชนในประเทศไทยนะครับ ใน ค่ะ

พรุ่งนี้นะครับประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์

ก็น่าจะแห่แหนกันมาที่นี่แหละมาดูพิธีปิดค่ะ

แล้วพอจะบอกได้ไหมแพร่มได้หน่อยว่า

ก็ต้องเอาของดีนครสวรรค์มาโชว์ นะครับ ครับ
ของดีนครสวรรค์มีอะไรท่านก็ลองดูแล้วกัน ค่ะ อ่า

ค่ะ พรุ่งนี้นะคะสำหรับพิธีปิดการแข่งขันส่วนภาพรวมนี่พอใจ

ผลงานของนักกีฬาจังหวัดนครสวรรค์เองนะคะ
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น
ภายในจังหวัดนครสวรรค์ตลอดหลายวันที่ผ่านมานะคะ
สำหรับนครสวรรค์เกมวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน

แล้วท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ด้วย อ่า